ต้องต้มให้เละ ถ้าต้มไม่เละ มันไม่เป็นโจ๊ก โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่
กับอาหารเช้าวันนี้ที่มาให้กับทุกท่านนะครับ

สูตรกลิ่นอันหอมระมุนกัน
หลังจากที่เมื่อวานนี้หลายคนอาจจะประสบความล้มเหลวในการลงทุน

นะครับวันนี้เลยเอาอาหารที่ก็ง่ายมาให้รับประทานหน่อย
คุณจะหมายถึงเสี่ยงลอตเตอรี่ใช่ไหม

ทำไมก่อนเข้าโอ้โหฝนตกจังเลย นะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ครับ
สรุปว่ามันเข้าตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
มีเมืองไทยของเราด้วยตอนนี้จากการคาดการณ์ล่าสุด
มีหนึ่งจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้
เดี๋ยวไปดูกันว่าจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเต็มเป็นจังหวัดไหน
แล้วก็จุดอื่นทั่วไทยเป็นยังไงกันบ้าง

นี่คือการตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนในวันนี้
ตอนนี้เป็นการดูสถานการณ์ฝนสองชั่วโมงก่อนหน้านี้จนถึงตอนนี้
จะพบว่ากลุ่มฝนใหญ่เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะอีสานตอนบนแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ฝั่งอันดามัน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งเป็นแนวปะทะนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจุดหลักตอนนี้ที่กำลังมีฝนโปรยปลายกันอยู่
มีจุดไหนบ้างนะครับจะได้เตรียมสำหรับใครที่จะออกจากบ้าน
ซึ่งอย่างที่บอกแล้วครับว่าหลักนั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับอีสานตอนบนนะครับ
ซึ่งเป็นเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้
ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพยาวลำพูนลำปางแพร่น่านเลย
น้องบัวลำพูอุดรธานีน้องคายบึงกาลสกลนครนครพนม
นอกจากนี้นะครับยังมีฝั่งตะวันตกก็คือกาญจนบุรีราชบุรี
ภาคกลางตอนล่างก็คือสมุทรสงครามสมุทรสาครเพชรชบุรีประจวบคิริขันธ์นะครับ

ซึ่งจุดเหล่านี้ใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมต่าง
ไปทำงานไปส่งลูกไปเรียนหนังสือก็ตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนด้วยนะครับ
เพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่ก่อนหน้านี้ฝนตกเยอะเหลือเกิน
นี่คือภาพเลด้านะครับตรวจสอบสถานการณ์ฝนเป็นภาพจากดาวเทียม
จะพบว่าบริเวณที่มีจุดสีแดงคือจุดที่มีฝนก่อตัวค่อนข้างเยอะนะครับ
ก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นแนวสูงก็คือกลุ่มเมฆที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ย
เคลื่อนตัวเข้ามาจากบริเวณอ่าวตังเกียนะครับ
ไปยังบริเวณประเทศเวียดนามนี่จะสังเกตว่ามีการพัดวนของกระแสลมเนี่ยนะครับ
ไปที่บริเวณขอบของประเทศเวียดนามนี่คือจุดของพายุณตอนนี้นะครับ
ตอนนี้กำลังขึ้นฝั่งที่เวียดนามคาดการณ์ว่าตลอดทั้งวันในวันนี้เนี่ยนะครับ
ยุลูกนี้ก็จะค่อยเคลื่อนตัวจากบริเวณประเทศเวียดนามแล้วก็ไปลาว
และจุดต่อไปครับจะสังเกตว่าเข้ามายังประเทศไทยหนึ่งพื้นที่ก็คือบริเวณจังหวัดน่าน
เดี๋ยวไปดูกราฟิกต่อไปจะเห็นภาพชัดเจนนะครับ
สังเกตว่าถ้าหากดูวันที่ตรงนี้จะพบว่าวันที่สิบเจ็ดตลอดทั้งวันครับ
อยู่ในบริเวณพื้นที่ อ่าวตอนบนแล้วก็เวียดนามตอนบนวันที่สิบแปดครับ

ก็ถือว่าเป็นจุดที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้มากนักนะครับ
เพราะว่ามีแนวภูเขาต่างคอยกันคอยสกัดไว้อยู่นะครับ
ดังนั้นฝนหลักไปตกที่บริเวณลาวกับเวียดนามตอนบนซะส่วนใหญ่นะครับ
เพราะว่ายังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

สะสมเยอะอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
ส่วนนี้คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตลอดทั้งวันก็
พบว่าฝนหลักที่จะเข้ามา
ทำให้หลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนกับอีสานตอนบนมีฝนตกเยอะเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวไปดูตอนบ่ายสองนะครับเป็นช่วงที่อากาศร้อนที่สุด
ตอนบนท้องฟ้าจะอึมครึมครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
ก็จะทำให้ลักษณะอากาศอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันหน่อยนะครับ
ระยะนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยส่วนสถานการณ์คลื่นนะครับ
แม้ว่าฝนจะลดลงแต่คลื่นยังคงแรงต่อเนื่องอย่างที่ได้คาดการณ์กันไว้นะครับ
คลื่นสีชมพูคือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเนี่ยนะครับยังคงเข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่งอันดามันอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะค่อยอ่อนกำลังลงหลังวันที่ยี่สิบนี่นะครับก็จะค่อยถอยออกไป
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับดังนั้น
พื้นที่ที่อยู่นอกแนวพายุเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากพายุมากเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าพอพายุสลายตัวแล้วเนี่ยนะครับต้องอธิบายแบบนี้เวลา
พายุมาเนี่ยลักษณะเหมือนกับลูกโป่งดูดน้ำเอาไว้
ตอนนี้พายุเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวไปภาคเหนือถูกไหมครับ
พายุสลายตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับช่วงวันที่หลังวันที่สิบเก้า
ฝนที่ไปรวมกันอยู่ในภาคเหนือเนี่ยจะกระจายออกมา ดังนั้นเราจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ครับ
ตอนที่สลายตัวไปแล้วพื้นที่อื่นนะฮะก็คือหลังวันที่ยี่สิบเก้าหลังวันที่สิบเก้า
ดังนั้นวัน สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยก็จะอยู่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่ ก็เตรียมตัวรับมือเตรียมใจด้วยนะครับ
สำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นช่วงนี้ก็โอ้โหหลายคนไม่สบายนะฮะ
อากาศลงอากาศร้อนอากาศเดี๋ยวมีฝนตกเดี๋ยวมีอากาศเย็น ครับ
นี่เดี๋ยวต้องไปดูรังเรือล้านหน่อย ไม่รู้ว่าลมพายุจะมาถึงหรือเปล่า ไม่คุณ
นี่ดูท้องฟ้าโอ้โหดูสิเนี่ย พายุสลายแล้วลูกค้าจะสลายแล้วคุณ
ร้านผมยังไงเนี่ยมาคุณระวัง